จับได้แล้วนะ จับได้แล้วปิดฉากรวบชายหื่นลวงเซลล์สาวจับขืนใจน่ะ โอ้อะ อืม ค่ะโอ้ ใช้
ชัยยศอะนะฮะที่หลอกเซลล์ไปข่มขืนอะ พี่นี่คือเพิ่งจับได้เมื่อกี้
สดร้อนเลยอ่านี่คือข่าวที่รายงานเข้ามาด่วนเลยครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือชายศฮะเห็นไหมฮะเขาท่าทางอิดโรยหวาดกลัว
เจ็ดโมงเช้านี้เองครับจับได้แล้วโอหรือชายศเลียวดำนะครับ
อายุสี่สิบแปดปีตำรวจสภสำนักทองนะครับจับตัวได้นะครับ
แล้วก็เอาใส่เคเบิลไทยหรือว่าสายรัดพลาสติกนะครับอ๋อตัวเขาค่อนข้างอิดโรยนะครับ
ในมือมีถุงพลาสติกมีกล้วยหอมผลหนึ่งนะครับแล้วน้ำดื่มหนึ่งขวด
เจ้าหน้าที่ไปจับได้เพราะว่ามีชาวบ้านเห็นนายชายศไปเดินด้อมมองอยู่ครับ
ก็รีบโทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านไปตรวจสอบถามใช่โอไหม
เขาตอบว่าใช่ฮะตอบว่าใช่เสร็จปั๊บนะครับผู้ใหญ่บ้านก็บอกอะ
อย่างนั้นพาไปกินข้าวก่อนเพราะดูท่าทางอิดโรยเหลือเกิน
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจนะครับให้มารับตัว ตำรวจมาถึงก็นี่ครับ
คือกำลังอ่านหมายจับให้นายโอฟังแล้วควบคุมตัวไปยังสภสำนักทองดำเนินคดีต่อไปครับ